Three, two, one. สวัสดีค่ะ ไทยรัฐบันเทิงสุดสัปดาห์วันนี้นะคะ
เราขอเอาใจคุณผู้ชมแบบทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
ซึ่งงานนี้อยากรู้จริงๆว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ

ก็คือประธานผู้จัดงานคุณองค์อาจประภากมลค่ะ
ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้ก็ว่าได้นะครับ
เราใช้พื้นที่ถึง หนึ่งหมื่น ตารางเมตรนะครับ
ในการที่จะคัดสรรค่ายหนังนะฮะ
มาครบทุกค่ายเลยนะครับ

แล้วก็เปิดตัวตัวกัปตันอเมริกา
ซึ่งจะมีกิจกรรมนะครับ
ที่เขาจัดสรรมาแล้วก็มีการทำเกม
นะให้ร่วมที่จะเลือกข้าง
โดยแฟนๆของเกมเนี่ยจะสามารถให้ตัวเองเนี่ย
มาพบกับแฟนๆ ปีนี้นะฮะ เราเป็นปีแรกเดียวกัน
ยังสามารถที่จะสมัครและขึ้นเวทีประกวด

กลุ่มที่สองก็คือว่าประกวดแบบดูโอคือคู่

เพราะฉะนั้นปีนี้จัดหนัก

แล้วก็มีกรรมการที่ระดับโลกเนี่ย
มาเป็นคนตัดสินใจว่า
เรียนเชิญคนไทยนะฮะทุกเพศทุกวัยนะครับ

ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน
จนถึง หนึ่ง พฤษภาคมนี้ครับ

มีแขกรับเชิญสุดพิเศษมากมายเลย

Hello, nice to see you. สวัสดีค่ะ ขอ ต้อนรับ ขอต้อนรับนะ Thank you. Hello, everyone.
คุณซีบีเข้าสู่เมืองไทยนะคะ เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่คุณมาเมืองไทย So yeah, this is my first time in Thailand. Uh, you know, I'm very excited.
เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่คุณมาเมืองไทย
ขวัญขอถามย้อนกลับไปหน่อยละกันค่ะ
ก่อนที่จะมาทำเป็นนักเขียนการ์ตูน

แล้วเมื่อไหร่ค่ะที่เริ่มจะมาสนใจอาชีพนักวาดการ์ตูน
แล้วก็จริงจังกับมันมากเลยจนยึดเป็นอาชีพเลย
Other kids to be entertained when they were young. แล้วเมื่อไหร่คะที่เริ่มจะมาสนใจอาชีพ
จริงสิบสัปดาห์

แบบอเมริกันแบบคริสแคลร์มอนท์

Around the world. แล้วสไตล์การวาดการเขียนการ์ตูนของคุณซีบีเนี่ยคุณซีบีว่ามัน
แบบไหนคะ ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยสิ My writing style is interesting. You know, I
สไตล์ของผมสนุกมาก

แล้วที่สำคัญเลยมาร่วมงานนะคะ

นักวาดการ์ตูนนักเขียนการ์ตูนที่คุณซีบีอยากได้ มันต้องเป็นลักษณะยังไงคะ So you

Sense. ท้ายนี้ค่ะ อยากจะให้ฝากไปถึงแฟนๆ ที่เขาจะมาเจอคุณ ซี บี ในงาน Bangkok Comic

และนี่ก็เป็นเรื่องราวแค่น้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ
ส่วนความพิเศษอื่นค่ะคุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะไปตามต่อได้
บอกเลยว่าขวัญเนี่ยไม่พลาดแน่นอน
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณซีบีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ลาไปก่อนนะคุณผู้ชมไปสนุกในงานนี้
อย่าลืมเอาของไม้ของขวัญติดไม้ติดมือมาฝากกันด้วยแล้วกันนะคะ